ดูการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนในรุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปีใน ห้า จังหวัดชายแดนใต้ครับ
ปีนี้ได้รับความสนใจมากเป็นพิเศษมีทีมเข้าร่วมกันขันถึง สองร้อย ทีมครับ
ผลเอกสุทัศน์กาญจนานนกุลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ

การแข่งขันฟุตบอลนักเรียนนักศึกษาเขตพัฒนาพิเศษเฉพาะกิจจังหวัดชายแดนใต้
ที่หอประชุมโรงเรียนคณะราชบำรุงจังหวัดยาลาครับ
ผลเอกสุทัศน์ก็กล่าวว่าการขันในครั้งนี้
จัดขึ้นเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลที่ต้องการนำกีฬามาช่วยพัฒนาการศึกษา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
ก็คือปีหน้าทีมชนะเลิศจะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพร้อมเงินรางวัล หนึ่งแสนบาทครับ